ผู้หญิงคนนี้เป็นอดีตแฟนของไอซ์หีบเหล็ก

เธอมีอาการแบบนี้เธอมีอาการแบบนี้

ตาเหลือกมองบนส่งเสียงร้องแบบนี้คุณผู้ชม

แล้วก็จะถอดเสื้อผ้าตัวเองซะให้ได้

เมื่อวันที่สิบสองมิถุนายนที่ผ่านมา
คนถ่ายก็คือนางสาวชะนิกาคำดีอายุสามสิบ

เป็นเพื่อนผู้หญิงคนสนิทของลูกแก้ว

ซึ่งเป็นอดีตแฟนของไอซ์หีบเหล็ก

แต่พอนัดเจอกันที่ห้องพักของลูกแก้วเมื่อสามวันก่อน
ก็เจอแบบนี้ตกใจครับตกใจ
ตกใจไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงนะครับ
ได้แต่นั่งเป็นเพื่อนลูกแก้วทั้งคืนนะครับ
ถ้าคุณผู้ชมจำนะครับเหตุการณ์เดิมไม่ออก

ลูกแก้วเนี่ยนะครับ คือบอกว่า
มีผีเข้าหรือแฝงร่างเธอสิบกว่าตัวสิบกว่าตน
พอผีตัวนี้ออกผีตัวใหม่เข้านะครับ
เดี๋ยวก็มีองค์เทพลงพูดจาภาษาเทพ
เธอก็ตามน้ำไปเพื่อนผู้หญิงที่อยู่ด้วยตามน้ำ
ก็คุยภาษาเทพมาทั้งวันทั้งคืน
ทั้งนี้ลูกแก้วเคยมีประวัติยุ่งเกี่ยวกับอ๋ออ๋ออ๋อ ทั้งนี้ลูกแก้วเคยมีประวัติยุ่งเกี่ยวกับ
ยาเสพติดคุณผู้ชมครับไอ้อาการแบบนี้อ่านไปอ่านมาแล้วมันก็จะวนมาตรงนี้แหละ

แต่บอกเลิกแล้วนะเลิกแล้วไม่รู้ว่าการที่เกิดขึ้นเพราะคิดไปเองหรือเปล่า
ขณะนี้ลูกแก้วมีอาการดีขึ้นแล้วเจ้าตัวนะครับก็โพสต์คลิปชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นฮะ
จริงต้องเป็นน้องที่มายืนพูดตรงนี้ไม่ใช่เป็น
แต่น้องบอกว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวมาเฉลย

ก็สิบห้าน้องที่จะพร้อมเจอกับทุกคนเลย
ผมอยู่ข้างเขาประมาณตั้งแต่เช้าของสมมติว่าเช้าของวันนี้ก็ยันเช้าของอีกวันหนึ่ง ซึ่งถาม กันเข้า

มองสมมุติว่าเอาแบบเอาแบบขำเหมือนรั่วมันหล่อนมากกว่าของเข้าอะไรอย่างเงี้ยอยากดังมันไม่ใช่พี่
ถามว่าคนเราไม่เคยเป็นไม่รู้หรอก
ส่วนเพื่อนอีกคนของลูกแก้วเป็นผู้ชายนะนะครับคนนี้ก็สนิทบอกว่าลูกแก้วขอพักฟื้นร่างกายก่อนนะนะครับ
เดี๋ยวจะกลับมาแล้วมีสติแล้วจะมาไลฟ์
อันนี้เพื่อนเพื่อนบอกเพื่อนบอกจะลองหวานล้อมแล้วจะพาไปดูครับ